มาในเบรกนี้ไปตลอดเที่ยวกันบ้างดีกว่า
เที่ยวกับคนดังเที่ยวกับคนสวยคุณผู้ชม

แล้วก็ผู้มีอิทธิพลในโลกออนไลน์อย่างบล็อกเกอร์สาว

เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไทย
ไปยังกลุ่มนักท่องเที่ยวสตรีทั่วโลก
ไปเที่ยวพร้อมกันจากรายงานนี้เลยค่ะ
บรรดาเซเลบริตี้ชื่อดังระดับโลก
คิมโซฮยอน นักแสดงจากซีรีส์เรื่องกอบลิน
งานเลี้ยงต้อนรับที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หรือทททจัดขึ้นเพื่อต้อนรับสตรีผู้มีชื่อเสียง
จากนานาประเทศ มาสัมผัสกับสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยว
และเผยแพร่ความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวไทย
สู่สายตานักท่องเที่ยวกลุ่มสตรีทั่วโลก

เนื่องจากเห็นว่ากลุ่มสตรีนั้นเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการใช้จ่ายสูง
นะครับดังนั้นเราโดยความร่วมมือกับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องไม่
จะเป็นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองการบินไทย
ตั้งแต่เดินทางเข้ามาประเทศไทย

ให้ความสำคัญกับเรื่องกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวสตรี
โดยทททได้กำหนดให้เดือนสิงหาคมในปี สองพัน
เป็นเดือนแห่งการท่องเที่ยวในกลุ่มสตรี
ซึ่งทททได้เชิญทั้งนักแสดง นักร้อง นางงาม บล็อกเกอร์
สื่อมวลชนจากทั่วโลกมาไทยในครั้งนี้
เพื่อช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไทย

ความสวยงามของประเทศไทยถูกส่งผ่าน

เพราะฉะนั้น ดารานักแสดงแล้วก็นางงามทั้งหลาย
เชิญมาในคราวนี้เขาก็จะไปเที่ยวที่เมืองไทย
แล้วก็เผยแพร่สิ่งสวยงามเหล่านี้
ไปยังเพื่อนฝูงครอบครัวแล้วก็แฟนคลับของเขา
เพราะว่าทุกคนที่มานี่มีสื่อมวลชน

โครงการนี้มากกว่า สามสิบสอง ล้านครั้ง
ทททยังได้ร่วมกับภาครัฐและเอกชนกว่า แปดร้อย ราย

สิทธิพิเศษให้แก่นักท่องเที่ยวสตรี

บล็อกเกอร์สาวจากทั่วโลก
มาสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวไทย
เชิญช่างภาพสตรีมืออาชีพจากทั่วโลก

สินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวต่าง
กระตุ้นให้เกิดการถ่ายทอดประสบการณ์

ภายใต้มุมมองของสตรีมากยิ่งขึ้น
ทำรายการนำเที่ยวเสนอขายนักท่องเที่ยวสตรี
ที่สนใจเดินทางมาร่วมเล่นกอล์ฟในประเทศไทย
พร้อมโอกาสพิเศษในการร่วมเล่นกอล์ฟ
กับนักกอล์ฟหญิงที่มีชื่อเสียง

สร้างการรับรู้ถึงวิถีความเป็นไทย

เป็นตลาดที่ทททมองว่ามีความสำคัญ
เพราะเป็นกลุ่มคุณภาพที่มีการใช้จ่ายสูง

และตัดสินใจซื้อแพ็คเกจท่องเที่ยวของครอบครัว
รวมถึงมีแนวโน้มเดินทางท่องเที่ยวบ่อยขึ้น

และผู้มีอิทธิพลในโลกออนไลน์
มาช่วยประชาสัมพันธ์โครงการ

จะสามารถสร้างการรับรู้ต่อเส้นทางท่องเที่ยว
และแหล่งท่องเที่ยวไทยที่เหมาะกับสตรี

เดินทางมาเที่ยวไทยกันมากขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน